คือก่อนหน้านี้มันมีกรณีที่มีอักษรย่อดาราสาวหล่อต่อ
ก็คือที่บอกว่าไปขับรถชนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือล่าสุดเนี่ยก็คือคุณตินาเนี่ยนะคะเขาก็ออกมาโพสต์ชัดเจนของเขาเลย
ว่าตัวเขาเองนี่แหละ คือคนที่เป็นอักษรย่อคนนั้น
เขาบอกว่าภายหลังจากเกิดอุบัติเหตุในตินาไม่ได้หลบหนีไปไหน
แล้วก็ได้อยู่ช่วยเหลือคู่กรณีที่ได้รับบาดเจ็บ
กระทั่งคู่กรณีเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
และตินาให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนตามกฎหมาย
ปัจจุบันตินายังอยู่ในอาการช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ทั้งนี้ตินาเป็นห่วงและกังวลกับอาการบาดเจ็บของคู่กรณีเป็นอย่างมาก
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงช่วยให้คู่กรณีหายจากอาการเจ็บป่วยโดยเร็ว
ตินาเสียใจและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
และพร้อมที่จะรับผิดชอบกับอุบัติเหตุครั้งนี้อย่างเต็มที่
ล่าสุดนางรานีน่าก็คือแม่ของหนุ่มคนที่ถูกดาราสาวคนนี้ขับรถชน
เขาก็มีการเปิดเผยออกมาบอกว่าตอนนี้ลูกชายเขาอาการโคม่า
แม้ว่า จะมีการตอบสนองที่ดีขึ้นนะคะแต่ว่าอาการยังสาหัส
แล้วก็แม่เขาก็บอกด้วยว่าดาราสาวไม่เคยไปเยี่ยม
วันอาทิตย์ก็คือมีการส่งกระเช้าเนี่ยไปเยี่ยมแล้วก็ลงชื่อไว้

ล่าสุดเขาคงเห็นโพสต์ลงโซเชียลก็มีทนายติดต่อเข้ามาแล้วครับ
ว่าจะจ่ายค่าสินใหม่ต่างแล้วก็จะมีการนัดพูดคุยกันอีกที
ไม่รู้ว่าจะตกลงกันยังไงอาการของลูกชายก็สา
หัสมากคุณแม่บอกแบบนี้แล้วเขาบอกว่าเมื่อวันเมื่อเช้าวันอาทิตย์เนี่ย
ผ่าตัดกระดูกเชิงการเบื้องต้นกระดูกเชิงกรานหักเลือดออกในสมอง
มูกหักหนังตาตกข้อมือหักซึ่งหมอพยายามช่วยเต็มที่
โดยเรื่องดังกล่าวเนี่ยมันประเด็นขึ้นมาเพราะว่าแม่เนี่ย
ไปเห็นคลิปดาราสาวโพสต์ขณะไปเที่ยว สนุกสนานในช่วงสงกรานต์ไปเที่ยวต่อ
เลยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุบัติเห
คือมันเกิดขึ้น สิบห้า เมษายน ปี หกหก ก็คืออยู่ในช่วงสงกรานต์
ทีนี้เนี่ยค่ะพอมันมีการโพสต์ไปอินสตาแกรมของ
น้องตินาเองก็มีการแบบว่า
ตอนนั้นคือมันมีการโพสต์ภาพเรื่องของการไปเที่ยว
ช่วงแบบสงกรานที่ผ่านมา
ทีนี้พอตินามีการออกมาโพสต์ ให้สัมภาษณ์อะไรต่างนานาปุ๊บเนี่ย
เพื่อนก็คือไปให้กำลังใจตินา
ก็กลายเป็นว่ามันเป็นประเด็นดราม่าออกมาค่ะ
ชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์ต่างคือไปถล่มเลยล่ะ

หลักฐานมีในทวิตกำลังฉ่ำเลยนะ
ยังช็อกแบบไหนคะเที่ยวเหรอ
กระทำกับคำพูดมันสวนทางกันค่ะ
ถ้ารับผิดชอบจริงเนี่ยเขาจะออกมาเรียกร้องให้ไปรับผิดชอบเหรอ

สงสารครอบครัวคู่กรณี
ในขณะที่เขาเจ็บปังตายกระดูกเชิงกันหากยังอยู่ในห้องไอซียู
แต่ตัวเองไปเที่ยวสงกรานน่าชื่นมื้น
ไล่ลบรูปออกหมดเพราะกลัวเสียรูปคดี

ขับไปชนคนอื่นทำไมยังช็อกอยู่ไหมตอนนี้

ตลกคนให้กำลังใจคนเมาแล้วขับ
ติดต่อครอบครัวเขาแบบจริงจังเลย
ชี้แจงดิบดีแต่การกระทำตรงกันข้าม
บอกช็อกกับเหตุการณ์แต่เที่ยวทุกวันเลยอะแต่เอง อืม
ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเพราะเมาแล้วขับหรือเปล่า

ไปเกือบครึ่งคันเนี่ยขับน่าจะเร็วไม่มีเบรกชะลอ
มาเบรกตอนชนแล้วคนปกติเขาขับกันแบบนี้เหรอครับ
รับผิดชอบตั้งแต่แรกก็คงจบไปแล้วมั้ง
แล้วยังจะมีไปตี้ต่ออีกสุดจะรับผิดชอบสุดจะช็อกมากเลย

ก็มีคนออกมาแบบเขียนกันเยอะมาก
เพราะว่าด้วยความที่พอมันมีกรณีไง
แล้วก็มันมีการลบภาพช่วงเที่ยวสงกรานออกไป
คนก็แบบเอ๊ะเพราะว่าคุณเมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เพราะตอนนี้ทวิตเตอร์ก็ติดเทรน
เพราะหลายคนก็ต่างติดใจเรื่องเจตนา

นะครับแล้วก็ช่วงที่แบบว่ามีถ่ายมีกล้องวงจรปิดมาเนี่ย
ก็คือทั้งคู่เนี่ยมาถูกเลนทั้งคู่
แล้วก็มีรถของคุณตินายขับคล่อมเลนมา
แล้วก็เบรกเบิกไม่มีเลยมาเบรกตอนที่ชน
ชนแล้วเนี่ยคนก็ตั้งข้อสังเกต

ด้วยความที่คุณแม่เขาก็ออกมาบอกว่า
ไหนบอกรับผิดชอบแต่ไม่เห็นมาเยี่ยมเลย
ใช่นะครับพอเป็นข่าวปุ๊บแล้วก็ส่งทนายไปแล้วนะฮะ

แล้วก็รับผิดชอบเรื่องค่ารักษาพยาบาลด้วยนะครับ นะฮะ อ่า อืม

อืม เนาะ แล้วก็ต้องออกมา
ต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบชีวิตคนทั้งคนที่นา

อันนี้เพราะลูกเขาก็สูญเสีย
ไม่หรอกถ้าเป็นเราก็เข้าใจเขานะ

คือลูกพงาบพงาบอยู่ตัวเองยังไปเล่นน้ำต่อได้อะไรอย่างเงี้ย
บางทีจิตใจคนเป็นแม่ตอนนั้นก็ห่อเหี่ยวอยู่แล้ว
ใช่ นะครับผมเราต้องลำดับความสำคัญให้ถูกก่อน ใช่ ถูก สดกว่าไทย